เมื่อตีสามครึ่งที่ผ่านมาค่ะก็นับเป็นวันนี้ละสี่ธันวาคมมีอุบัติเหตุ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอยู่ในรถคนขับเป็นผู้ชาย
คนที่นั่งข้างเป็นผู้หญิงแล้วเป็นดารามีชื่อนะคะ
เป็นนักแสดงวัยรุ่นอายุยี่สิบห้าเองฝนฮอร์โมน
ทั้งคู่เนี่ยนางเอกเรื่องไบท์แมน ใช่ทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บ
แล้วก็นำตัวไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเฟอรารี่สีแดงคันนี้ ครับ
คนขับคือนายสารวุฒิเสรีธรณกุลหรือไฮโซกี้นะคะ
อายุสามสิบหกปีคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์รังนก
เขาเจ็บที่ขาขวาขาหักนะคะครับส่วนคนเจ็บอีกคนนั่งคู่มาด้วย
เป็นดาราสาวอย่างที่บอกนะคะคุณฝนฮอร์โมนอายุยี่สิบห้า

แต่ก็เจ็บเล็กน้อยค่ะฝนธนันทชัดธนพัฒน์พิสาร
คือจุกที่หน้าอกกระแทกก็คงคาดเข็มขัดนิรภัย
มันก็เลยแน่นหน้าอก ก็ช่วยกันนำทั้งสองคนไปโรงพยาบาลสิคริน
แล้วก็ย้ายไปรักษาต่อในโรงพยาบาลที่กรุงเทพนะคะ
โอ้โหรถนี่แหลกเหมือนกันนะฝั่งข้างขวาคนขับนี่นะ
เละเลยค่ะ แต่ฝนนี่เขาก็เป็นนักแข่งรถเหมือนกันอะ อืม
เหมือนรู้สึกจะอยู่ทีมเดียวกันด้วยมั้งเพราะไฮโซกี้เขามีทีมแข่งรถของเขาอยู่
คนก็เลยถามว่าเอ๊ะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
คนก็ไปแซวอะไรด้วยในฝนค่ะเขาก็เห็นไหมเนี่ย
ตอนที่ฝนเขาแข่งรถเนี่ยเขาเป็นนักขับรถด้วยรถแข่ง
แต่รถเฟอรารี่เละขนาดนั้นแปลว่ามันต้องพุ่งมาแรงมากนะ ใช่
แพงขนาดนั้นแข็งแรงอย่างนั้นอะอืม
ไฮโซกี้หรือนายสารวุฒิคนขับอะค่ะเขาบอกว่า
ขับมาตามถนนเพื่อที่จะไปทำธุระคาดว่าไปเหยียบคราบน้ำมัน
อืมบนผิวถนนหรือว่าไปเหยียบอะไรสักอย่างอะ
ทำให้ลื่นแล้วเนี่ยเสียหลักพุ่งไปชนแบบนี้ค่ะอืม
ก็เป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้าที่มีแท่งเบรีเออร์อยู่นะฮะ
เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวสำรงเหนือนะ
เหตุการณ์ก็เลยอยู่ในท้องที่สำรงเหนือที่สมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งนะฮะช่วงคืนที่ผ่านมา
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปสำรวจที่ถนนศรีนครินทร์ที่เกิดเหตุนะฮะ
นี่ครับก็แท่งบารีเออร์ที่เป็นปูนนะครับ
เป็นของบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ก็ยังมีความเสียหายอยู่นะยังมีคราบ น้ำมันชิ้นส่วนของรถเฟอรารี่ตกอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงจุดเมืองสมุทรสำโรงเหนือ
เป็นทีมกู้ชีพชุดแรกไปถึงจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
บอกว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นดาราสาวฝนฮอร์โมนเนี่ย
ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนั้นปีนออกมาจากตัวรถก่อนแล้ว ค่ะ
เพราะว่าเขานั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ได้พังเสียหาย
แล้วก็ร้องโอดโออยู่นะฮะเพราะว่าบาดเจ็บนะถูกรถเนี่ยทับที่ขาจนขาหัก
รถชนในลักษณะ ยับเลยครับช่วงหน้าเนี่ยยับ นะครับ
คนคนขับ ยังนั่งอยู่ ภายในภายในรถ
คนขับมีขาท่อนบนผิดรูปนะครับ

กว่าจะเอาเขาออกมาจากรถได้มันค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าเขา ขาหักแล้วก็ร้องควนคางอยู่ตลอด
เอาออกมาเพราะว่าในที่เกิดเหตุมีน้ำมันรั่วไหลเป็นจำนวนมากครับ
เรากลัว กลัวเกิดการ
What a สั้นๆ
กลัวเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วก็กลัวเกิดประกายไฟขึ้นมา

ทางตำรวจสพสำรงเหนือเจ้าของคดีคือ
ร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิดวงจินดารองสารวัตรสอบสวนนะ
บอกว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ไม่มีคู่กรณีนะครับ
ก็มีทรัพย์สินของผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เสียหาย
แล้วก็รถของตัวคนเจ็บที่พังเสียหาย
ทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปตกลงค่าเสียหายกันเองนะฮะ
ส่วนการตรวจสอบร่างกายวัดแอลกอฮอล์ของคนขับรถ

เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคนเจ็บถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเขาบาดเจ็บแล้วก็กู้ภัยก็อย่างที่บอก
เขาเกรงว่าจะมีเหตุการณ์ไฟลุกไหม้ตามมาเพราะว่ามันมีคราบน้ำมัน
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ตรวจสอบเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์ว่าเมาแล้วขับหรือเปล่า
เป็นอะไรกันเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือเป็นเพื่อนสนิทกันหรือยังไง
คือทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อไปหาฝนฮอร์โมนนะคะ
แต่กลายเป็นว่าในโลกโซเชียลอะค่ะขุดภาพมาไง
ภาพความสนิทสนมของไฮโซกี้กับฝนฮอร์โมน
ซึ่งเนี่ยมีภาพถ่ายคู่กันเหมือนไปทะเล
คนก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการล่ะ
ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน นี่ มีเพจไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ครับ อืม
เป็นชื่อเพจนะคะ เอาภาพมาโพสต์ ครับ
แล้วก็ขึ้นข้อความว่าเพื่อนกันไม่ทิ้งกันหายไวนะคะ
และมีข้อความว่าหายไวนะคะทั้งคู่เลย
ฝ่ายหญิงมีแม่และผู้จัดการมาดูแล
ฝ่ายชายมีภรรยาดูแลหายไวนะคะ
มีภรรยา มีภรรยามาดูแลฝ่ายชาย
โพสต์นี้แหละคนไปโอ้โหวิจารณ์กันเยอะ
ฝนฮอร์โมนก็เลยชี้แจงผ่านอินสตาแกรมนะคะ
ฝากถึงแอดมินเพจและคนคอมเมนต์
ขอแจ้งให้ทราบว่าจะมีการดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าข่าวที่เขียนไม่จริงพี่เขาไม่เคยแต่งงาน
ไม่เคยมีภรรยาคนที่เฝ้าอาการอยู่คือฝนและครอบครัวของพี่เขา
ตอนนี้ปลอดภัยดีทั้งฝนและพี่เขาอยู่ในขบวนการรักษาของแพทย์
เพจนี้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงบอกว่าจะมีการฟ้องกลับนะคะ
ฝนก็บอกกับนักข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราอะค่ะว่า
คือไม่พอใจข่าวลือในโลกโซเชียล
เดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเธอบอกว่า
คบหากันจริงแต่ไม่ใช่แฟนเหมือนกับคุยคุยกันดูดูกันอยู่